ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีปัญหา
เกี่ยวกับการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่
ไปติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหา

และขอให้ข้าราชการตำรวจนั้น
ทำความเข้าใจในเรื่องของแง่กฎหมายต่าง
สามารถนำไปใช้ในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสม
ติดตามจากรายงานครับ ตำรวจในสังกัดศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนใต้หรือสชตกว่าหนึ่งร้อยนายต่างตบเท้าเข้าร่วมประชุมเพื่อรายงานสรุปสถานการณ์การค้ามนุษย์ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ต่อพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการ

ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้

จับกลุ่มผู้ต้องหาได้ ยี่สิบแปด คดี

และยังมีการติดตามตัวผู้ต้องหา

กลับมาดำเนินคดีอย่างต่อเนื่อง

ที่บางส่วนยังมีความเข้าใจที่
คลาดเคลื่อนในประเด็นเรื่องข้อกฎหมาย
ไปแล้วให้ให้พยานจากอบรม นะฮะชี้แจงเขา

โดยขั้นตอนหลังจากนี้พลตำรวจเอกศิวรา
จะนำเรื่องดังกล่าวกลับไปรายงานต่อรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อนำไปสู่การรายงาน Trip Report
แสดงให้นานาชาติเห็นถึงความจริงใจ
ในการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ของรัฐบาลไทย
ขณะเดียวกันรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยังตรวจเยี่ยมกองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหก
ซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่ภาคใต้
กำชับให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหก
ระดมกวาดล้างปราบปรามแรงงานที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย
เพื่อป้องกันไม่ให้แรงงานกลุ่มนี้
ตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์

เพื่อตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจภูทรในพื้นที่
พร้อมรับฟังปัญหาและให้กำลังใจในการทำงาน
ซึ่งจากการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่

ที่พบคือเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการทำงานที่ไม่เพียงพอ
โดยพลตำรวจเอกศิวรารับปากจะนำข้อเสนอนี้
รายงานถึงผู้บังคับบัญชาอีกครั้ง
แต่ได้มีการย้ำเตือนให้นายตำรวจทุกนาย
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทเสียสละ
เพื่อดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ให้เกิดความปลอดภัย ภาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน